เปิดใจครั้งแรกประธานมือตบในคลิปดังสหกรณ์ด่านช้าง
บอกเรื่องจริงเป็นหนังคนละม้วน ขอความเป็นธรรม ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา